คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องราวของหญิงสาวคนนี้ถูกแฟนนุ่มเทงานมั่น
คือแฟนนุ่มเนี่ยพาพ่อแม่มาคุยพาผู้ใหญ่มาคุยตกลงปลงใจว่าจะมั่นกัน
แต่สุดท้ายพอคุยกันแล้วหนีหายไปเลยติดต่อไม่ได้อีกเลย
คือแฟนนุ่มคนนี้บอกให้เธอลาออกจากงานเลยนะพี่อุ๋ย

ออกเลยเนี่ยเดี๋ยวมั่นกันเดี๋ยวแต่งงานกันแล้วมาทำงานกับครอบครัวของแฟนนุ่ม

แต่กลายเป็นแฟนนุ่มเทเธอเฉยเลย
นางสาวนิ้งนามสมมุติอายุสามสิบสามค่ะเป็นชาวอำเภอบ้านดุงอุดรธานีเธอโชว์สัญญา
ที่ทำเอาไว้กับแฟนนุ่มที่ชื่อว่าโหน่งนามสมมุติอายุสามสิบ
เป็นนุ่มจากอีกหมู่บ้าน แต่พ่อหนุ่มคนนี้เทงานมั่นเธอนะคะ
เธอบอกว่ารู้จักกับในโหน่งยี่สิบหกกันยายนเพื่อนแนะนำคือเธอเพิ่งอกหักใหม่
ก็เลยตกลงคบกับในโหน่งคบกันพักนึงตกลงปลงใจจะแต่งงานกัน
โหน่งบอกว่าให้พ่อแม่มาสู่ขอนะลาออกจากงานเลยนะเดี๋ยวไปช่วยงานที่บ้านในโน่ง
กับในโหน่งแป๊บก็เลยตัดสินใจแต่งเลยแล้วกัน นี่ไงคะ แต่ปัญหาคือลาออก อ่า ครับ
จากงานด้วยไงคะ ใช่ค่ะลาออกจากงานค่ะ โหน่งบอกให้ลาออกมาเลย ครับ
ก็บอกว่าเออเดี๋ยวจะไปช่วยงานบ้านของแฟนนุ่ม ก็จะเป็นแม่บ้านแม่เรือน
ทำทุกอย่างล้างถ้วยล้างชาม คือพ่อแม่ของเธอก็บอกว่า ครับ
หนึ่งตุลาคมนะผู้หลักผู้ใหญ่สองฝ่ายมาคุยกัน
จริงนะคะพี่อุ๋ย ตกลงกันว่าเดี๋ยวกุมภาพันธ์ปีหน้าแต่งเลย ครับ อ่า
สินสอดห้าหมื่น ทองน้ำหนักหนึ่งบาท ทำสัญญาเป็นเอกสารเลยด้วยซ้ำ ครับ
วันนั้นตกลงกันว่าจะจ่ายวันที่มั่นหมายหนึ่งหมื่นบาทก่อน
พ่อแม่ฝ่ายชายเอาเงินมาวางไว้สองพัน
บอกวางสองพันก่อนได้ไหมมันก็เลยตกลงกันไม่ได้ก็แยกย้ายกันไป
แต่กลายเป็นว่าติดต่อฝ่ายชายไม่ได้อีกเลย

เขาก็ไม่ได้อยู่แล้วติดต่อติดต่อไม่ได้นะคะเฟสอะไร
เขาก็บล็อกหมดเลย ใช่ ไปค่ะไม่เจอหนูหาสองวัน พ่อแม่เขาก็ไม่ยอมคุย บล็อกเราหมดเลย หาที่บ้านไหมครับ ได้คุยกับพ่อแม่ไหม เขาบอกว่าไงไม่ยอม
พ่อแม่เขาบอกว่าแล้วแต่ลูกชายเขา พ่อแม่เขาว่าลูกชายไม่อยู่จะทำยังไงอะไรประมาณนี้ ตอนนั้นหนูก็เห็นว่าลูกชายเขาก็ไม่ได้ทะเลาะไม่ได้อะไร ที่เขาจะไปเขาก็เขาก็ไปเลยเขาเดินหนีไปดื้อๆอะไร อ่า
แล้วเธอก็ออกจากงานไปอยู่บ้านฝ่ายชาย

ทำทุกอย่างล้างถ้วยล้างชาม

ขนาดนั้นก็แต่งงานกันเลยก็แล้วกัน

ปัญหาก็คือว่ากุมภาปีหน้า
คือจะแต่งสินสอดห้าหมื่น
แต่ว่าที่นัดกันเนี่ยคือจะให้หมื่นหนึ่งก่อน

แต่ทางฝ่ายพ่อแม่ของฝ่ายชายบอกวางสองพันได้ไหม

ยังไงกันดีล่ะคะฝ่ายหญิงบอกว่าเสียใจมาก

ยังอยากแต่งงานด้วยเหมือนเดิม

ต้องรับผิดชอบความเสียหายนะ

เสียความรู้สึกด้วยไง

ลูกสาวจะได้เป็นฝั่งเป็นฝา
เคยมีสามีมาแล้วนะลูกสาวคนนี้นะคะ

ผู้ใหญ่ของฝ่ายชายมาจริงมาถึงบ้าน

มั่นหมายจะจัดงานแต่ง

มีชาวบ้านมางานกันด้วยนะคะ

เขาให้แค่สองพันพ่อแม่ของฝ่ายหญิงมองว่ามันดู

แต่ทีนี้ถึงขั้นเทกันเลยอะ

ทางฝั่งครอบครัวของฝ่ายหญิงก็เลยบอกว่า

พวกเจ้านับไหมว่าซั่น นับไปได้ก็ได้สองเจ้านับไปก็ได้สองพันคือเก่าโอ้ยมันหน่อยพอดพอก็ได้ว่าแต่บ่ได้เว้าให้
บ่หยังดอกจ้ะ บัดนี้เพิ่นได้เครียดเพิ่นได้เครียด
ของหนูแหมก็เลยกลับเงินสองพันขึ้นรถแม่บ้านเลย บ่ได้เงินมัดจำซ้ำสองพัน บ่ได้ค่ะ ก็ต้องฟังความ

ชายออกมาชี้แจงแล้วค่ะฝ่ายชายบอกว่าคบกันห้า
วันถูกบังคับให้แต่งงาน นี่ฝ่าย อ้าว
ทีมข่าวของเราไปที่บ้านสันติศุขที่บ้านดุงอุดรธานี
ไปพบกับในโหน่งนามสมมุติก็คือฝ่ายชาย

เจอโหน่งและครอบครัวไปถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น
โหน่งบอกว่าโหน่งเคยมีครอบครัวมาแล้ว
แยกทางกับภรรยาได้เป็นสิบปี
มีลูกชายคนนึงลูกชายก็อยู่กับแม่เขา
ก่อนหน้านี้บวชสองเดือนศึกมาอยู่บ้าน
มาช่วยงานที่บ้านมาดูแลพ่อแม่
ก่อนหน้านี้ไม่เคยรู้จักกับนิ้งนามสมมุติฝ่ายหญิงคนนี้นะ
เจอกันในวงเล่าที่บ้านเพื่อนต่างคนต่างโสด
ถามเขาเขาบอกโสดเคยมีครอบครัวมีลูกหนึ่งเพิ่งเลิกกับแฟน
คุยกันถูกคอพาฝ่ายหญิงมาบ้าน
ครับตื่นเช้ามาฝ่ายหญิงก็ดูแลหุงหาอาหารช่วยเหลือดูแลทุกอย่าง

ก็ให้พาพ่อไปที่บ้านกลัวแม่จะดุว่ามาอยู่บ้านผู้ชาย
อยากให้ผู้ใหญ่ไปบอกกล่าวทางพ่อแม่ฝ่ายหญิงหน่อย

หลังจากเจอในวงเล่าคืนนั้นโหน่งพาเข้ามาบ้านเลย

ฝ่ายหญิงบอกว่าโอ๊ยมาอยู่บ้านผู้ชายแล้วแบบนี้
พาพ่อแม่ไปคุยหน่อยได้ไหม

ทีนี้ค่ะพอไปถึงมันไม่ใช่แค่ไปคุย

พอไปถึงกลายเป็นว่าคุยกันถึงขั้นมั่นหมายแต่งงานเลย

ขอขออย่าเพิ่งคุยนะแยกย้ายกันก่อน

เพราะเรื่องมันบานปลายไม่ได้คิดว่าถึงขั้นว่าจะต้องมั่นหมายแต่งงาน
คิดว่าแค่ไปคุยบอกกล่าวว่าเราคบหากันนะ

เช้าวันถัดไปฝ่ายหญิงตามมาที่บ้าน

แต่ว่าไม่ถึงสัปดาห์ที่อยู่ด้วยกันให้เงินฝ่ายหญิงใช้วันละพัน

เงินเท่าไหร่ฝ่ายหญิงเอาไปหมดเลย
ทนไม่ได้คือบังคับฝ่ายชายนำที่นาสิบไร่ไปจำนอง

เกือบแล้วเกือบจำนองอยู่แล้วอีกนิดเดียวเองมันติดแค่เรื่องเอกสาร

ฝ่ายหญิงมาด่าว่าไม่มีปัญญาหรือไง

สุดท้ายทนไม่ไหวเลยขอเลิกกับฝ่ายหญิง

บัตรประชาชนผมมาล่างซื้อจนผมในทายบัตรใหม่กำลังสิจำแล้วผมเหนือบากว่าแรงผมอดคันเขาเว้าดีน้ำแช่คำเดียว ผมเอาไปจำแล้ว เพราะว่าผมก็ให้เกียรติชื่อกัน
แต่ว่าเขาไม่ให้เกียรติผมเลยครับ เขาเลงเลงแล้วก็ด่าผมคือยังหมูคือยังหมานี่ ผมก็เลยว่า บ่หนีเดี๋ยวหนีเองผมก็วางสินะครับ เพราะว่า เล็งก่อน เฮ้ยศูนย์ ท่านก็ต้องจำ

บอกว่าโอ๊ยก็วันแรกที่ฝ่ายหญิงมาอยู่ที่บ้านก็ไม่ได้คิดอะไร
คิดว่าเขาคบหากันรักกันตามภาษานุ่มสาว

ตื่นเช้ามาฝ่ายหญิงก็หุงข้งหุงข้าวสวัสดี
พ่อแม่ทักทายล้างถ้วยล้างชามไปช่วยขายของด้วยนะ
ฝ่ายหญิงมาบอกว่าไปคุยกับแม่เขาหน่อย
กลัวแม่ด่ามานอนบ้านผู้ชาย
พ่อก็ไปจะทำให้มันถูกต้องพ่อก็เริ่มรู้สึกแปลกแล้วแหละ
แต่พอไปถึงบ้านฝ่ายหญิง
กลายเป็นว่าถูกคุยเรื่องมั่นหมายแต่งงาน
เรียกเงินเจ็ดหมื่นห้า อ่า

ขอผูกข้อไม้ข้อมือแล้วก็จ่ายสองพันก่อนได้ไหม
แม่ฝ่ายหญิงโยนเงินคืน

ส่วนค่าสินสอดที่บอกว่างั้นเหลือห้าหมื่นกับทองน้ำหนักบาทนึงเนี่ย

ก็งงเหมือนกันเห็นหนังสือสัญญาที่เขาเซ็นกัน

แต่พ่อก็บอกแล้วทำไมเรื่องมันบานปลายขนาดนี้
ท่านผู้ชมครับล่าสุดนะฮะ
ทางฝั่งฝ่ายหญิงคือนิ้งใช่ไหม

ได้กลับมาเจรจากับครอบครัวของโหน่ง

นี่พ่อของโหน่ง นี่ฮะ
เกิดการโต้เถียงกันขึ้น
กับครอบครัวฝ่ายชายนะฮะ
คือทางพ่อของโหน่งเนี่ย
บอกนี่เรื่องว่าพูดไม่จริงไม่เท่าไหร่นี่

มาอยู่บ้านแล้วเปิดแอร์ใช้เนี่ย
ไฟในบ้านเนี่ยค่าไฟมันมีนะ

ทางพี่อยากได้ตามที่ลงบันทึกไว้ห้าหมื่น

มึงได้รับอนุญาตบ่ มึงอะซ้ำบ่นำลูกกูก็จะหนีไป
นี่ฮะเอาเป็นว่าพ่อของโหน่งก็พยายามจะสอบถามทางฝั่งนิ้งบอก
ค่าเสียหายอะไร นิ้งจะเรียกร้องค่าเสียหายอะไร
นิ้งก็บอกไม่ได้อย่างนี้หนูเสียหายต้องจ่ายค่าเสียหายมา
คือทางฝั่งครอบครัวของโหน่งยังไงก็ไม่ยอมนะฮะ
สุดท้ายนิ้งโอ้โหนี่เมื่อกี้มีแอ่นก้นให้ด้วย
สุดท้ายนิ้งบอกเอาอย่างนี้คุยกับหนูไม่รู้เรื่อง
คุยกับเพื่อนหนู ดูนะฮะคุยไปคุยมา
กลายเป็นว่าเพื่อนขึ้นแทนนิ้งอีก

เอาลูกชายพ่อ ไหนล่ะ ฆ่าหยัง ฆ่าบอกมึง
มันเฮี้ยนกูแหม กูขี้เกียจ เฮี้ยนกูแหมไก

มันมาอยู่เลยเฮ็ดจังไดบัดนี้เฮ้ย

ถ้าแต่งงานกันแล้วจะอยู่กันยังไงอะ

แต่เราได้ไปเจอโหน่งใช่ไหม

โอ้โหวันนั้นโชคดีนะบัตรประชาชนผมจาง